เรื่องของโรคโควิดสิบเก้าพูดถึงแล้วมันก็ปวดหัวปวดกระบาล
ปวดหัวแล้วเหรอเป็นไข้เปล่า
ปวดหัวเด็กเครียดกับข่าวที่ออกมา

เพราะว่าถ้าติดเนี่ยนะคุณก็ไม่รอด
ก็อยู่บ้านนะคะ

โอ้โห

แต่สิ่งที่เขาฉีดนั้นมีความสำคัญยิ่ง

เขานั้นมาฉีดสิ่งที่สามารถใช้ฆ่าเชื้อโรคได้

ทั้งฉีดหลัง บนหลังคา
ฉีดตั้งแต่หลังคาลงมาถึงพื้น

แต่ตัวจริงคนนี้เขาคือเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของทางอบตท่าไม้

น้องใบตองคุณพูดถูกเขาคือฮีโร่ตัวจริง

นอกเหนือจากมาช่วยให้กับทางวัดเนี่ยนะฮะ
สะอาดใสไร้ไวรัสโคโรนาแล้ว
เขายังทำให้คนแถวนั้นมีความสุขด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ

ถ้าเสื้อไม่ดีจริงรับไม่ได้หรอกนะครับ

ถูกต้องเหนียวแน่นหนึบ แล้วยังไงซะ
ซุปเปอร์ฮีโร่ลงไปไม่พอเหล่าบรรดาทีมงานนี่ก็เป็นฮีโร่เหมือนกัน

ครั้งนี้เขาไปแจกหน้ากากอนามัย
เกี่ยวกับการป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
ให้กับประชาชนเพื่อลดการระบาดของโรคอีกด้วย

แต่ว่าเป็นสิ่งดีที่เกิดขึ้น
ที่ผมอยากให้ในแต่ละพื้นที่แต่ละชุมชน

แล้วก็จะเป็นการช่วยเหลือที่ใหญ่ขึ้น ถูกต้องครับ